เข้าไปตรวจเชิงรุกในชุมชนต่าง
เพื่อให้เจอเร็วตรวจเร็วระงับเร็ว
เรื่องนี้ติดตามกันเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะช่วงสี่โมงครึ่ง
แพทย์หญิงอลิสราตัถากรทัตตากร
เป็นผอกองควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยว่าจากการที่กรุงเทพมหานคร
โดยสำนักอนามัยดำเนินการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการป้องกัน
และแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เชิงรุกในชุมชน
เขาลงพื้นที่ไปตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
และฉีดวัคซีนป้องกันให้กับผู้สูงอายุ
ผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคและหญิงตั้งครรภ์ในชุมชนต่างๆ
ที่มี สองพันสิบหก ชุมชนใน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพ
คือเริ่มตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
ที่ผ่านมาดำเนินการไปแล้วค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชุมชน
มีประชาชนเข้ารับบริการทั้งสิ้น ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ราย
ในจำนวนนี้ฉีดวัคซีนไปแล้ว สามหมื่นแปดพันยี่สิบสี่ รายนะคะ
มีการตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อด้วยชุดรับผิดเทสค่ะ
ซึ่งไทยรัฐกรุ๊ปและกลุ่มพันธมิตรสนับสนุนไปแล้ว หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน
พบผู้ติดเชื้อนะคะเจ็ดร้อยแปดสิบหกคนค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว สิบห้า คน
รักษาในสถานกักกันของชุมชนห้าคน
และระบบรักษาตัวที่บ้าน เจ็ดร้อยหกสิบสอง คน
ก็ถือว่าเราขอเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมนะคะ
ในการที่จะช่วยให้คุณผู้ชมผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยด้วยกัน
ก็คือร่วมการบริจาคเกี่ยวกับ Rapid Test นี่เองนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจจะร่วมบริจาค
ยังคงบริจาคได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
นี่คือหมายเลขบัญชีที่ขึ้นไว้ให้นะคะ หนึ่ง เก้า หก สาม

ชื่อบัญชีไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ

เครื่องตรวจตอนนี้จำเป็นยิ่งตรวจเยอะเจอเร็ว
ก็ยิ่งป้องกันอาการหนักได้เร็วด้วยนะคะ